กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กับผมนายกิติกรโลสุนทร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางพรรคเพื่อไทย
วันนี้ประเทศไทยเผชิญวิกฤตนะครับของแพงทั้งแผ่นดิน
ท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีหลายท่านก็ยอมรับนะครับ
ช่วงนี้มันของแพงทั้งแผ่นดิน สินค้าอุปโภคบริโภค
รวมถึงพลังงานเองก็มีแนวโน้มขึ้นไม่หยุด
ส่วนค่าแรงก็ฟังท่านรัฐมนตรีมาต่อเมื่อกี้นะครับ
ก็ยังมีโอกาสขึ้นแต่ก็คงไม่ทันราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
วันนี้ผมเองก็คงจะมาพูดในส่วนที่เป็นเรื่องของพลังงาน
เพื่อนๆสมาชิกเราได้พูดถึงราคาน้ำมันแล้วก็กองทุนน้ำมันไปหลายคนนะครับ
วันนี้ผมก็ขอผ่านเรื่องนี้ไปแล้วกันเพราะว่าก็มีการพูดไปกันบ้างแล้ว
ก็ขอลงไปเรื่อง ไฟฟ้าเรื่องค่าไฟ
ก็ช่วงนี้มันก็คงเป็นการซ้ำเติมประชาชนนะครับ
คราวนี้ก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องค่าไฟว่าเราจะทำอย่างไรกับค่าไฟเราดี
ก่อนอื่นจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโชคดีนะครับที่
ที่ผ่านมาประเทศไทยเราไม่เคยประสบปัญหาไฟขาดไฟดับ
ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารประเทศเรามาตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนมาเลยนะครับว่า
เราดูแลระบบไฟฟ้าของประเทศเราเนี่ยดีมากนะครับ
ไม่เคยมีการไฟตกไฟตกหรือไฟขาดเลย
ทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านเราหลายประเทศเองเนี่ยเขาก็จะมีปัญหากัน
แต่ว่า ความมั่นคงด้านพลังงานที่เราทำกันมาดีเนี่ยจริงๆมันมาด้วยต้นทุน
ไฟฟ้าสำรองของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรามีไฟฟ้าสำรองเนี่ยเกินไปถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่าน สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยระดับไฟฟ้าสำรองที่เหมาะสมเนี่ย
ไม่ควรต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังสวย ยี่สิบ นิดหน่อยก็กำลังดีนะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นนโยบายรัฐบาลที่อาจจะเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงด้านพลังงาน
ก็ทำให้ค่าไฟไฟฟ้าสำรองของเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยถึง
มีไฟฟ้าสำรองเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ก็มีเสียง เสียงบ่นเสียงนั่นมากันนะครับว่า
นโยบายช่วงบางช่วงของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเศรษฐีใหม่หลายคนนะครับ
เศรษฐีที่เกิดจากโรงไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะได้ยินเป็นเรื่องเหมือนกับ
เรื่องที่มัน เป็นโชคดีของใครบางคนที่ทำให้เกิดขึ้นมา
คราวนี้ไม่เป็นไรก็ถือว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
เราก็ได้พลังงานไฟฟ้าที่มีความมั่นคงด้านพลังงานมาตลอด
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีความจำเป็นนะครับเพราะว่ามันราคาเชื้อเพลิงเนี่ย
พลังงานต่างๆเนี่ยมันสูงขึ้น คราวนี้ถ้าเราจะไปเจาะลึก ของราคาค่าไฟในบ้านเราเนี่ย
เราก็จะบอกว่าราคาค่าไฟในบ้านเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ
เขาเรียกว่าราคาค่าไฟฐานกับราคาค่าไฟผันแปร
ราคาค่าไฟฐานเองเนี่ยมันก็คือราคาค่าไฟที่คิดในจุดเริ่มต้นณจุดจุดหนึ่ง
ที่รวมถึงค่าก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าค่า สายส่งค่าจัดการ ขายไฟ
ค่าต่างนานารวมกันคิดออกมาเป็นค่าไฟฐาน
ซึ่งก็คือจะเป็นตัวที่มันมีที่ไม่สามารถควบคุมได้ยก
ยกตัวอย่างเช่นราคาน้ำมันราคาเชื้อเพลิงที่เอามาใช้ในในค่าไฟในสองส่วนนี้นะครับ
เราจะเห็นว่าสองส่วนนี้มันคือองค์ประกอบของค่าไฟ
คราวนี้ถ้าเราจะหาทางดูแลค่าไฟไม่ให้มันขึ้นเราจะทำอย่างไร
อย่างแรกเลยที่ทุกคนก็คงมองออกว่าถ้าคุณมีไฟสำรองเยอะขนาดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์

เพื่อที่ทำให้ต้นทุน การผลิตไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยมันลดลง
ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพียงแต่ว่ามันคงใช้เวลา
กว่าจะมีผลกระทบกว่าจะมามีผลให้ค่าไฟลดลงเนี่ยคงต้องเป็นเวลาสามปีห้าปี
แต่ก็ฝากรัฐบาลไว้นะครับว่า เรามีไฟสำรองเยอะเกินขนาดนี้เนี่ย
ก็ควรจะตระหนักถึงตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะลดลงมาให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อไป
มีงบเอางบกลางท่านก็ได้ เข้ามาช่วยเหลือในค่าย เอฟ ที
ที่ท่านสามารถเลือกได้นะครับถ้าท่านจะทำ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าในส่วนของ เอฟ ที เองจริงๆเนี่ยมัน
ตัวหลักๆเองเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงที่ใช้
เชื้อเพลิงที่ใช้หลักๆของประเทศไทยเราเนี่ย
เราใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงหลัก
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นก๊าซธรรมชาติ
ราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันมีทั้ง pool ก๊าซ
ก็คือก๊าซที่เกิดขึ้นในอ่าวไทยเรา

มันก็จะมีตัวที่ต่ำกว่าตัวที่สูงกว่าแต่ในขณะขณะปัจจุบัน
เนี่ยเนื่องจากราคา เชื้อเพลิงทั้งโลกเนี่ยมันมีการปรับระดับขึ้นไป
มันก็เลยทำให้ ก๊าซธรรมชาติที่เรานำเข้าเนี่ย มันมีราคาสูงขึ้น
เพราะอย่างตอนนี้เราก็มีประเทศเราเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องแหล่งก๊าซธรรมชาติ
ไม่ได้มีการสำรวจและผลิตเนี่ยมาเป็นเวลานาน ที่ประเทศพม่าเอง
ที่เรามีแหล่งที่เรานำเข้าเองเนี่ยก็มีปัญหาที่เชฟรอนเนี่ย
ถูกอเมริกา sanction เขาก็ถอนตัวออกไปก็ต้องมี เราก็ต้องเข้าไป
ดำเนินการต่อมันก็จะมีช่วงเปลี่ยนถ่ายก็จะมีจังหวะที่ทำให้
Supply ของก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันน้อยไม่ไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอ
มันก็เลยไม่ตอบโจทย์นะครับ คราวนี้เราก็มีมาดูถึงตัวที่จะช่วยได้
ตัวที่ช่วยใช้ได้จริงๆเนี่ย มันก็เหลือแค่ถ่านหิน
ถ่านหินเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ถ่านหินลิกไนต์ของกฟผ.
ถ่านหินนำเข้าถ่านหินลิกไนท์ของหงสา
แต่ละตัวเนี่ยต้นทุนเนี่ยเฉลี่ยต่ำกว่าราคาเฉลี่ยต้นทุนผลิตไฟทั้งหมด
ซึ่งสิ่งที่รัฐบาลพอทำได้ ซึ่งผมก็เข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยทำไปแล้วนะครับ มีการเปิด สัมปทานหรือสัญญาของโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ผมจะบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่หาเงินมาสนับสนุนค่า เอฟ ที เนี่ย รัฐบาลอาจจะต้องดึงเชื้อเพลิงถ่านหินเนี่ยเข้ามามากกว่านี้
ในช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าถ่านหินเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันเป็น
เชื้อเพลิงที่มันจะหมดอนาคตเพราะว่ามันปล่อยมลพิษเยอะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีปัญหา วิกฤตพลังงานแพงเนี่ย
อาจจะจำเป็นที่ต้องดึงถ่านหินเข้ามาใช้เพิ่มในระยะเวลา หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี
รัฐบาลอาจจะเปิดเปิดประมูลนะครับให้โรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีอยู่ในประเทศเนี่ย
ส่งราคาเข้ามาว่าใครทำในราคาที่ดีเนี่ยเพื่อเข้ามาดึงค่า
เชื้อเพลิงค่า เอฟ ที เนี่ยให้มันลงมา อันนี้ก็เป็นเป็นจะเป็นส่วนที่ช่วยได้นะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากรัฐบาลไปทำก็คือว่า ของพลังงานทดแทนเนี่ย
ยังเป็นต้นทุนที่แพงอยู่แพงกว่าค่าเฉลี่ย
ทั้งที่พลังงานทดแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือลม
มันคือพลังงานฟรีทั้งนั้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลเป็นนโยบายเหมือนกับอยากจะนำร่องอยากจะสนับสนุนให้เกิด
ก็เลยมีการเพิ่ม adder เข้าไปทำให้ต้นทุนมันสูงกว่าที่ควรจะเป็น
รัฐบาลเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็พยายามเอาพลังงานของฟรีเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแสงหรือลมเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์
พลังงานน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะพลังงานน้ำเนี่ยเป็นพลังงานที่ต้นทุนถูกที่สุดอยู่แล้ว
รัฐบาลก็ใช้เต็มที่เท่าที่มีโอกาสแต่พลังงานน้ำเนี่ยมันมีข้อจำกัด
เพราะว่าพลังงานน้ำนี่มันอยู่ที่เขื่อน ถ้าเราปล่อยน้ำเขื่อนเร็วเกินไปเนี่ย
มันจะมีปัญหาในหน้าแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานน้ำเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เต็มเท่าที่มี
เราก็ต้องทยอยทยอยใช้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าพลังงานน้ำไม่ใช่ตัวคำตอบที่จะดึงค่าพลังงานให้ต่ำลง
อันนี้ก็ฝากไปนะครับว่าให้ทางรัฐบาลเนี่ยลองพิจารณาว่าค่าไฟเองเนี่ยท่านจะหางบกลางมาอุดหนุนค่า เอฟ ที โดยตรง
หรือท่านจะเอาเชื้อเพลิงที่ต้นทุนต่ำกว่าเนี่ยมาเข้ามาพูเข้ามาเพื่อดึงราคาต่ำมา
หนึ่งบาทเนี่ยเข้าไปช่วยกองทุนอีกสองบาทเนี่ยไปช่วยค่าน้ำมัน
มันคือกองทุนน้ำมันก็ขอให้ท่านอย่าละทิ้ง
ซึ่งก็เป็นที่น่าดีดีใจที่ท่านท่านท่านให้ความห่วงใหญ่ประชาชน
ตึงราคาขายปีกแต่ว่าท่านมีหลุดไปส่วนหนึ่งไม่เยอะนะครับ
เขาเนี่ยขึ้นไปถึงยี่สิบบาทแล้วแต่เขาเนี่ย
ขายตามที่ท่านสั่งที่ตึงที่ราคาขายปลีกอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโล
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฝากท่านว่าท่านต้องดูแลเขาด้วย
เพราะว่าท่านตึงราคาขายปลีกแต่ท่านปล่อยให้ผู้ค้าขายส่งเนี่ยขายในราคาตลาด
คนที่บริการเนี่ยเขาก็ขาดทุนย่อยยับท่านต้องท่านต้องหาทางดูแลเขาหน่อยนะครับ
ต่อไปก็เหลือเวลาไม่ผมไม่มากผมขอไปเร็วๆนะครับ
แต่ว่ามาตรการที่รัฐบาลออกมาเนี่ยมันดูเหมือนเป็นมาตรการจุลภาค
มันเป็นของใหม่มันจะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
ตอนนี้ท่านให้มาตรการให้คนนำเข้าลดภาษี
บังคับให้เขาผลิตในประเทศ
ทำไม่ได้เงื่อนไขภายในสองปีท่านจะมีบทปรับ

เนื่องจากรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา

ถึงเวลามันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้
ทำไมรัฐบาลไม่ให้มองแบบมหาภาพ

เขาก็จะบอกว่าปีไหนเขาจะเลิกผลิต

เพื่อให้ผู้ประกอบการรู้ตัวล่วงหน้า

สถานีประจุไม่ทำเนี่ยมันก็จะไม่ทัน

การไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยเขาก็ไม่ต้องให้รัฐบาลมีนโยบาย

น่าจะต้อง มีทิศทางให้มันชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้หน่วยงานเนี่ยทำ
คนละทิศคนละทางแม้ว่าทิศทางที่มันจะดีก็ตามนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลเองเนี่ยสามารถส่งเสริม อี วี ได้เนี่ยก็คือทำคล้ายๆโครงการนำร่องอย่างเช่น
รถโดยสารสาธารณะรถบัสรถเมล์รถตุ๊ก
รถต่างๆอะไรที่มันใช้ในเมืองเนี่ย

แล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
หรือถ้าท่านอยากให้มันสเกลใหญ่ขึ้นเนี่ย
ท่านสามารถทำรถ หน่วยงานราชการก็ได้

อันนี้มันก็เป็นตัวผลักดันให้ส่งสัญญาณให้คนรู้ว่า

แต่ท่านกลับไปลงเป็นโครงการที่เป็นจุลภาค

ผมเป็นห่วงว่าผ่านไปปีสองปีเนี่ย
มาตรการที่ท่านออกมาเนี่ยมันมีความเหมาะสมกันหรือเปล่า

ก็จริงเราควรมีการแยกขยะนะครับ

แล้วก็เอาพลังงานที่เหลือจากโรงไฟฟ้าขยะเอ่อ

มาผลิตไฟฟ้าให้เกิดเป็นผลไปได้ต่อไป

เกิดประโยชน์แก้ไขให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ